ที่เรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างที่รู้รู้กัน
กลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งที่ทุกคนได้ยินชื่อกันบ่อยเลยก็คือกลุ่มเส้นได้นั่นเอง
เข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดในหลายหลายเหตุการณ์เลยนะคะซึ่งกลุ่มศิลปินชื่อดังหลายคน
ค่ะก็เลยขอรวมตัวกันนะคะเพื่อส่งมอบกำลังใจค่ะให้กับกลุ่มเส้นได้ผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่า
เพื่อวันใหม่ค่ะ เพลงเพราะนะ
ใช่ค่ะเรียกว่าเป็นโปรเจคที่ร่วมแรงร่วมใจกันของเหล่าศิลปินชื่อดังมากมายนะคะ
นำทีมมาโดยสองสามีภรรยาค่ะพี่แมททิวแล้วก็พี่ลีเดียนั่นเองนะคะ
มาพร้อมกับลูกชายสุดน่ารักน้องดีแลนด์ค่ะ
ขอมาร่วมแจมในโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะพร้อมกับศิลปินนักร้องนักดนตรีอีกมากมายค่ะ
ทุกคนก็ตั้งใจมอบเพลงเพื่อวันใหม่นี้นะคะส่งกำลังใจให้กับจิตอาสากลุ่มเส้นได้กลุ่มนี้ค่ะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างต่อเนื่องแล้วก็โอ้โหหนักหนาสาหัสจริงนะคะ
ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดให้เข้าถึงการรักษาอย่างรวดเร็วค่ะ
เพื่อให้บทเพลงนี้แทนความรู้สึกของศิลปินทุกคนนะคะ
เข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของกลุ่มเส้นได้
แล้วก็หวังว่าบทเพลงนี้จะเป็นกำลังใจเล็กให้กับจิตอาสาทุกคน
ที่เสียสละเพื่อพี่น้องคนไทยด้วยค่ะ
ปรบมือให้กับศิลปินกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ปรบมือให้กับพี่เส้นได้ทุกคนด้วยนะคะ

ส่วนตัวก็ได้มีโอกาสทำข่าวกับพี่เส้นได้เขาทำงานจริงนะคะแล้วก็ลุยกันมาตลอดเลย
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้อย่างที่คุณลีเดียเขาตั้งใจทำเพลงนี้ให้ด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะที่คนวงการบันเทิงพร้อมใจที่จะช่วยเหลือกัน